ผมปาหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะโหลดหรือยัง เป็กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
มได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะโหลดหรือยัง

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

มาแล้วนะครับบ่ายแก่วันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
เวลาบ่ายสามโมงพบกับเราสองคนได้
ทางช่องไทยรัฐทีวีในรายการ

รายการบันเทิงที่แสนดีนะคะ

นอกจากจะแจกเงินล้านแล้วยังได้ความรู้ในเรื่องของเพลงลูกทุ่ง

เพราะว่าหนูหาสร้อยไม่เจอไม่รู้สร้อยหนูไปไหน
หนูเดินแล้วเดินอีกเดิน

ว้าว

สร้อยเนี่ยของใครขอลองหน่อยได้ไหม
ลองปุ๊บเฮ้ยมันเข้ากันเข้ากับสีเสื้อ

ออกมาดูสิคะโดนยึด

โอ้โหคุณป่าเดี๋ยวใส่สร้อยอย่างนี้แป๊บเดียวล่ะ
งานละครเข้ามาบทเกแก่จะเยอะเลยนะคุณป่าตอนนี้ มีกระเป๋า
พวกเรานะฮะสวยงามสวยหล่อแล้ว

ยินดีต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทั้งห้าท่านด้วยนะคะ
คุณโจ้คุณวาวคุณคิวคุณน้ำทิพย์และคุณหนูตรี

ตั้งแต่ออกรายการเราเป็นไงคะคุณน้ำทิพย์

ซื้อผักบุ้งห้าบาทยืนคุยอยู่นั้นเนี่ย อ๋อ

เราไม่เคยคุยเลย เลยคุยไปกี่ชั่วโมง

ไหนลองโฆษณาขายปลาที่สมมุติวันนี้เหลืออีกสี่ห้าตัว

ก็จะบอกว่าอาจารย์มาซื้อกันนะจ๊ะ

จะได้กลับบ้านกันจ้าถ้าไม่ซื้อก็ไม่กลับ
เพราะว่านัดหน้าไม่มาแล้วนะพรุ่งนี้ไม่มาแล้ว

คุยกับใครอะ

อย่างคุณหนูตีนี่จุดขายแกมีว่าอะไรแกแก

รับจ้างลำหน้านาค

น้องไม่เคยได้ยินอาชีพนี้เลย

ค่ะหนูก็เปิดขึ้นมาเลยเป็นบริษัทเลย

ไม่มีใครมาติดต่อเลยค่ะ เขาก็กลัวว่านาคเนี่ยอาจจะกลับใจไม่
เขาขอดูตัวอย่างก่อนแล้วเราก็ทำเราก็ลำ

กว่าจะครบสามรอบนี่นาคไม่หัวงอกหมดเหรอคะ ถอยหน้าถอย
เช้าเย็นก็ไม่ถึงวัดสักที

เรียนสังคีตศิลป์ไทยค่ะดนตรีไทย

ลองลองร้องดูสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ

น้ำกาลงใส
ความฟัง
คลาง และอ่าง
วาง

สุดยอด
ศิลปะของไทยเนี่ยมันเป็นศิลปะที่อ่อนช้อย
นะครับเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยบ้านเมืองเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์
ยกนิ้วให้เลย คุณพ่อคุณแม่ด้วย คุณพ่อคุณแม่ที่ส่งให้ลูกเรียนได้ อะต้องปรบมือให้เขาหน่อยคนนี้จริงๆน้อยคนที่จะศึกษาจริงๆนะวาวเดี๋ยวขอแลกแบบ add เบอร์ขอไลน์อะไร

นะวาวไปกล่องบี้เลย เอาล่ะทั้งห้าท่านนะคะ

ว่าใครจะได้ขึ้นมาร้องได้ให้รักกับพวกเรา
เพราะฉะนั้นคุณป่าค่ะอย่ารอช้าเลยตอนนี้

รีบ
เดิมดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อน

อะไรแล้วกดปุ่มไฟได้เป็นคนแรกและตอบให้ถูก
ได้ขึ้นมาบนนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณโจ้นะครับ
คุณวาวคุณคิวคุณน้ำทิพย์หรือว่าคุณหนูตรีนะครับ
เป็นโอกาสของพวกท่านแล้วมาถึงแล้ว
อย่าปล่อยให้โอกาสนี้พลาดไปตอบผิดไม่เป็นไรนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์ มาเลยครับ
พักหนึ่งนะครับมีแย่งเงินกดอยู่สองท่านนะครับ
ระหว่างคุณโจ้กับคุณคิว
คุณโจ้กดก่อนเสี้ยววินาทีแล้วคุณ
ก็กดตามนะฮะ ถ้าคุณโจ้ตอบถูก
ขึ้นมาเลยนะครับแต่ถ้าตอบผิดคุณคิวจะได้ตอบนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง